ต่อเนื่องกันเลยนะคะสำหรับเรื่องของการทำเกษตรกรรม
เป็นเรื่องของสภาพปัญหาภัยแรงรวมทั้งดินเข็มนี่ถือว่าเป็นอุปสรรคอย่างมากนะคะ
สำหรับการทำเกษตรกรรมต่างนะคะ
ทำให้มีการก่อตั้งโรงเรียนชาวนาขึ้นมา
เพื่อที่จะช่วยกันหาวิธีทางแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังนะคะ
ไปติดตามได้จากรายงานเกี่ยวกับโรงเรียนชาวนาค่ะ
พื้นที่นาเหล่านี้อยู่ที่อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา
จะเห็นได้ชัดเจนว่าผืนดินเป็นนาเกลือ ซึ่งยากแก่การเพาะปลูก
และชาวบ้านยังประสบปัญหาภัยแล้งซ้ำซากทุกปี
ซึ่งถือว่ายากลำบากในการประกอบอาชีพชาวนาอย่างมาก
อีกทั้งข้าวที่ปลูกยังเสียหายกว่า เจ็ดสิบ
ผลผลิตที่ได้จึงน้อยกว่าการทำนาในพื้นที่อื่นๆหลายเท่าตัว
แต่ชาวบ้านก็ไม่ยอมแพ้ รวมกลุ่มกันจัดตั้งโรงเรียนชาวนาขึ้น
เพื่อเรียนรู้การทำนาบนพื้นที่แห้งแล้งและดินเค็ม
ในการต่อสู้กับปัญหานี้ค่ะ สภาพจะเป็นเกลือหมดเลยที่ตรงนี้ครับ
ไปเกลือสีขาวหมด ปลูกแล้วข้าวไม่เกิดเสียหายหมดก่อนหน้านั้น ข้าวนี่ สี่ไร่สองงานได้ข้าวประมาณประมาณสี่ร้อยโล แต่ตอนนี้อันนี้ไร่หนึ่งได้แปดกระสอบ

โดยมีผู้เข้าร่วมโรงเรียนชาวนาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
ซึ่งผู้สอนก็คือคุณครูจากทางศูนย์การศึกษานอกระบบ
และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโนนไทย
และได้เชิญปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้เรื่องการปลูกข้าวบนพื้นที่ดินเค็มให้ได้ ผลผลิต สูงหวังว่าเป็นพวง

ชาวบ้านกำลังช่วยกันปลูกต้นกล้าแบบทั้งรวง
ซึ่งเป็นเทคนิคใหม่ที่จะทำให้ได้ผลผลิตที่สูงขึ้นบนพื้นที่ดินเค็มค่ะ
ซึ่งการเรียนรู้การทำนาบนพื้นที่ดินเค็ม มีการแบ่งเป็นฐานการเรียนไว้ ห้า ฐาน ได้แก่ หนึ่ง
การคัดเลือกรวงข้าวพันทนเค็ม
การเตรียมแปลงตกกล้าแบบรวง

การวางแผนการทำนาตลอดฤดูกาล
และ ห้า การทำบัญชีต้นทุนอาชีพ
ในส่วนของปีนี้เป็นปีที่
โดยมีน้องใหม่ได้เข้ามาเรียนรู้สมัครเรียนเพิ่มเติม
ปีนี้เราก็ทดลองในส่วนของเมล็ดพันธุ์ข้าวทนเค็ม
มีอยู่ทั้งหมด สิบสาม สายพันธุ์นะครับ
เทคนิคตัวที่หนึ่งในเรื่องของการวางแผนช่วงระยะเวลา

การตกกล้าเนี่ยในช่วงเดือนมิถุนาเนี่ยจะเป็นช่วงที่เหมาะสมที่สุด
อายุของก้าจะต้องมีไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วัน
การเพาะปลูกนะครับเราใช้ในเรื่องของภูมิปัญญา
ผสมผสานกับวิชาการ เช่นในเรื่องของการคำนวณฝน
การตกกล้าชนิดเป็นรวงครั้งนี้
เราเน้นในเรื่องของการที่จะผลิตพันธุ์ข้าวหลักนะครับ

ราคาข้าวตกต่ำ แต่ชาวนาที่นี่ก็ไม่ย่อท้อ
และหาทางออก หาวิธีเพื่อให้อาชีพนี้อยู่รอด
เพราะรักในอาชีพและเป็นการสืบทอดอาชีพชาวนามา
ตั้งแต่บรรพบุรุษ ซึ่งอาชีพชาวนา
ถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติอีกด้วย
พรหมพัฒสร อาชวเสากูล
ไทยรัฐทีวี รายงาน